คราวนี้นะแม่หมานี่นะตกลูกมาทั้งหมดสิบสี่ตัวในครอกเดียวอะค่ะ
พี่น้องเอ้ยข่อยละอ่อนซ้อน หมาอีหยังออกลูกปานนี้
สิบสี่โตแหมพี่น้อง
หนาเบิ่งเนี่ย โอ้ยสิบสี่ตัวแข็งแรงเบิดทุกตัวรอดเบิดทุกตัว
โอ้โห นี่ สิบสี่ตัว แข็งแรงหมด

เออเพราะมันกินไม่ไหว

เออแต่มันไม่มีน้ำนมออกมาถูกไหม
ก็ต้องกินนมแม่นี่แหละแม่ก็นอนพักผ่อนสบายใจให้ลูกดูดนมจุ๊บนี่แหละนะ

เออแม่ต้องเหนื่อยหน่อยละงานนี้เป็นหมาแม่ลูกอ่อนเนี่ยนะคะ
ซึ่งช่างเอ็กซ์เจ้าของคลิปเจ้าของหมาเนี่ยก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วบรรยายว่า
โอ้โหตกลูกมาทีเนี่ยสิบสี่ตัว

ชาวเน็ตคอมเมนต์ใหญ่เลยจ้า
คอมเมนต์อะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูต่อเองแล้วกัน
บอกเลยว่าเอาอีกแล้วคุยกันเป็นภาษาตัวเลขกันอีกแล้ว

คุยกันเรื่องเลขอาราบิกล้วน
เลขอาราบิกด้วยนะก็คงนับนับลูกหมาแหละ

เออแล้วแต่ละกันจะคอมเมนต์อะไรยังไง
แต่ก็ใครอยากจะแบ่งไปเลี้ยงก็ยินดีนะ

ช่างเอ็กซ์จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระกันไป